ใครที่พลาดหวังไปไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศของผู้ที่เขาสมหวังกันบ้าง
ไปดูให้อิจฉาตาร้อนกันไปเลยครับ
เอาล่ะไปที่ผู้ที่ดวงเฮงรายแรกนะครับนั่นก็คือนางวาสนาภูมิพักดี
อายุ หกสิบสี่ ปี ชาวอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ
เธอก็บอกว่าจะแบ่งเงินรางวัลหกล้านบาทไปทำบุญและซ่อมแซมบ้าน
รวมถึงซื้อที่ดินและสร้างบ้านให้กับลูกนั่นเอง
พร้อมกับเล่าว่ามีลูกสี่คนแต่ละคนเนี่ยก็แยกย้ายกันไปมีครอบครัวหมดแล้ว
เธอเองเนี่ยอาศัยอยู่กับลูกสาวคนโตซึ่งเป็นแม่ค้าขายส้มตำและก๋วยเตี๋ยว
โดยในแต่ละวันเนี่ยนะครับเธอเองมีหน้าที่ปอกและสับมะละกอ
ระหว่างที่กำลังปอกมะละกอเนี่ยสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นครับ

ก็ไปซื้อสลากหนึ่งใบแล้วก็ถูกรางวัลในที่สุดนะครับ มาแต่ใส บักฮง ได้ไอ้ปานบักฮุงจ้ะ ปานบักฮุงให้ลูกก็เลยเห็นเลขนี่แปดหกสามจ้ะ อยู่ในหน่วยบัก

บอกจะเหนื่อยเลยปอกจนแบบมือถลอกบอกแล้ว
ว่าบ่นเหนื่อยไปแล้วก็บ่นกับพ่อปู่ว่า
เหนื่อยเหลือเกินขอให้ลูกถูกเลขถูกโชคบ้างละกันนะ
แล้วก็นี่แหละค่ะได้มาเลยรางวัลที่หนึ่งแบบนี้

ตอนแรกเห็นแค่สามตัวเท่านั้นด้วยใช่ไหม

มีโชคมีลาบเพราะมะละกอ
ที่จะทำการปอกสับไปทำส้มตำ มะละกอซะแล้วล่ะ สับไปเรื่อย
แล้วก็นับว่าสับได้ทั้งหมดกี่เส้น
โอ้โหบางคนนี่สับจนนิ้วเนื้อเปื่อยหมดก็ยังไม่ถูกเลยนะ
ต้องคนมีดวงจริงผู้โชคดีคนต่อมาไปดูกันหน่อยนะครับ
นางสาวพลอยไพรินประยงอายุยี่สิบสี่ปี
เขาบอกว่าเป็นนักศึกษาปีที่สองมหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีรำ
ก็นำสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งรีบไปลงบันทึกเป็นหลักฐานเอาไว้ก่อนนะครับ
นางสาวพลอยไพรินเล่าว่านี่เป็นครั้งแรกที่เธอซื้อสลาก
เนื่องจากมีคนแก่ในหมู่บ้านมาหยอกล้อเล่นกับหลานสาววัยแปดเดือน
แล้วบอกให้หลานเนี่ยกำเม็ดข้าวสารซึ่งเมื่อนำมานับก็ได้ทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบสาม เมล็ด
จากนั้นก็เจอคนเลขขายสลากในหมู่บ้านมา
เธอจึงตัดสินใจซื้อไว้เพื่อเสี่ยงโชคเจ็ดใบ
แต่ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเพียงหนึ่งใบนะครับ
เงินรางวัลที่ได้ก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาแล้วก็แบ่งให้กับคุณแม่ด้วยครับ

คนไม่เล่นหวยค่ะ วันนี้ไม่เคยซื้อเลย อันนี้เป็นซื้อครั้งแรกค่ะ ซื้อทั้งหมดเจ็ดใบค่ะ ถูกทุกใบเลยหรือเปล่า เป็นหนึ่งใบ ถูกถูกหนึ่งใบค่ะ ตั้งใจซื้อหกสามค่ะ แต่มีถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบค่ะ
โอ้โหดวงดีจริงซื้อครั้งแรกก็ถูกเลยนะครับ
ส่วนคนดวงเฮงที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอีกรายอยู่ในอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
ชื่อนางอารีปิณฐาอายุ ห้าสิบหก ปีครับ
เมื่อผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังบ้านพักของนางอาริก็พบนี่เลย
ญาติญาติและเพื่อนบ้านมานั่งรับประทานอาหารฉลองกันอย่างคลื้นเครงครับ
แต่ว่านางอารีบอกเพียงว่าไม่อยากเป็นข่าว
เออก็เจอผู้สื่อข่าวแบบนี้ก็ต้องเป็นข่าวซะหน่อยแหละ
หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก ถามสิได้คุยกัน แล้วได้คุยกันไหมอะคะ
ญาติพี่น้องของนางอารีก็ทราบว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย
นางอารีได้เดินทางไปทำบุญและกราบไหว้ปู่ศรีสุโธ
เมื่อทำบุญเสร็จก่อนจะเดินทางกลับบ้านได้ซื้อสลากมาสองคู่
เมื่อนำมาตรวจจึงพบว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็นำไปลงบันทึกเป็นหลักฐานก่อนจะเดินทางมาขึ้นรางวัล

ที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ส่วนคนสุดท้ายก็คือนายสมหมาย
คำสะท้อนอายุสี่สิบปีครับ
พนักงานรักษาความปลอดภัยหรือว่ารอปภ.

กับทางด้านตำรวจภูทรปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี

เขานั้นเล่าว่ายึดอาชีพรอปภมานานกว่าสิบปีแล้วนะครับ

แล้วก็บัตรเนี่ยลงท้ายด้วยเลขหก
จึงนำไปซื้อสลากสี่คู่เป็นเลขไม่ซ้ำกัน
แต่ถูกรางวัลเพียงหนึ่งคู่ก็รู้สึกดีใจมากครับ
ซึ่งเงินรางวัลที่ได้มาจะนำไปปลูกบ้านใหม่ให้กับคุณพ่อ

หากใครมีหนี้สินก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ
แล้วก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญที่วัดที่บ้านเกิดด้วยนะครับ
อนุโมทนาสาธุกับคนที่ถูกรางวัล
แล้วก็จะนำเงินไปใช้ประโยชน์นะคะ